ญาตนะครับ ผ่านจากสองสามมือ ท่านตายกันนี่ คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับมันเป็นวิธีเดียวละมั้งเขาบอก ที่จะผ่านไปได้เพราะพี่คนนี้เนี่ย ขออนุญาตนะครับ ผ่านจากสองสาม
ตากข้าวบนถนนเลยครับเต็มที่แบบนี้เลยฮะ
รถเขาก็ไม่รู้จะหลบทางไหนแล้วเพราะว่าทางเข้าออกเป็นทางเดียวกัน
ขออนุญาตเด้อครับ เนี่ยฮะ ครับผม ไม่มีทางไปแล้วค่ะ บนถนนเลย
แล้วตั้งข้อสังเกตด้วยนะบอกว่าดูจากตัวบ้านพื้นที่ก็กว้างอยู่
ทำไมถึงไม่ตากในบ้านต้องเอามาตากบนถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรแบบนี้ด้วย
บางคนบอกว่าสีให้พร้อมหมายถึงรถมันบดไปไงคุณผู้ชม
มันก็เหยียบข้าวเมล็ดก็คงจะแตกบ้างแหละสีให้พร้อมหมายถึงแบบนี้
ส่วนบางคนก็บอกว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะเป็นลูกชาวนาเหมือนกัน
เรื่องนี้ไม่รู้จะแก้อย่างไรนะครับเพราะว่าเป็นข่าวทุกครั้งหลังเกี่ยวข้าวฮะ
ฤดูการนี้ก็มีข่าวแบบนี้มาทุกทีเลยนะคะ